ทุกผู้ชมครับดูเรื่องนี้หน่อยมีพ่อหนุ่มคนหนึ่งเป็นเจ้าของสุนัขด้วย
เขาโพสต์บอกโอ้โหนี่โชคดีเหลือเกินงวดเมื่อวานนี้สลากินแบ่งรัฐบาล
ถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองใบ เก้าสองแต่น้องหมาที่บ้านเนี่ยค่ะ ค่ะ
มันกัดมันเคี้ยวมันกินไปใบหนึ่ง ยุ่งแล้วทีนี้จะขึ้นเงินได้หรือเปล่า อ้าว
แต่หน้าน้องหมาเหมือนรู้สึกผิดเหมือนกันนะพี่อุ๋ยดูจ่อยยังไงไม่รู้อะ
นี่มันจะมันจะกัดเพิ่มมันจะเคี้ยวเพิ่มหรือเปล่า ทำหน้าจ่อยหรือเปล่า
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะฮะเก้าสองทั้งสองใบคือมูลค่าใบหนึ่งก็สองพันบาท
เขาก็เลยสงสัยว่าเนี่ยน้องหมาที่บ้านเนี่ยเห็นไหมเขาโพสต์ไว้ถูกหวยจริงทั้งสองใบนะ
เพื่อจะสอบถามนะฮะคือชาวทวิตเองก็เข้ามาสอบถามกันเยอะเหลือเกิน
ไม่ได้ถามว่าจะขึ้นเงินได้ไหมขึ้นได้หรือยัง
ถามว่าน้องหมาที่บ้านเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ไหม
บางคนก็บอกทำคอนเทนต์หรือเปล่าเจ้าของคลิปนะครับผู้ถูกรางวัลนะครับ
ได้ออกมาตอบคำถามเป็นข้อนะฮะเอาข้อแรกก่อนลาเต้นะลาเต้เป็นชื่อของน้องหมาที่บ้าน
บอกลาเต้ยังสบายดี ยังปลอดภัยดีไม่ได้ไปอยู่วัด ยืนยันว่าไม่ได้ทำคอนเทนต์
แต่อัดคลิปเอาไว้นะครับหลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ย
เขาไม่รู้จริงว่าเขายังสามารถเอาไปขึ้นรางวัลได้ไหม หลายท่านก็บอกขึ้นได้ขึ้นได้
ถือว่าสลากเนี่ยเออยังมีบาร์โค้งบาร์โค้ดไปยิงอะไรพวกนี้ยังขึ้นได้นี่นะฮะ
เราก็เลยถามไปยังอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยนะครับท่านเป็นกรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ธนวัฒน์บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามคลิปไม่ต้องไปทิ้งนะฮะลอตเตอรี่เนี่ย
ให้เอาชิ้นส่วนที่มีอยู่ทั้งหมด
นำไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรีนะครับ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะไปก่อนบ่ายสองนะครับ
คือถ้ายังสามารถอ่านรหัสได้
บาร์โค้ดยังยิงยังตรวจสอบได้

เพราะฉะนั้นอาจารย์ธนวัฒน์ก็ฝากแจ้งทุกท่านด้วยนะฮะ